ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อนะครับกับคดีการหายไปของเหรียญกระสาปนะครับ
โดยทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมเร่งรัดคดีการหายไปของเหรียญกระสาปที่ละลึก
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ

จากการสอบประคำผู้ที่เกี่ยวข้องตอนนี้ตำรวจพอจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วครับ
พลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่สถานีตำรวจภูทรครองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ประชุมร่วมกันกับพลตำรวจตรีถาวรขาวสะอาด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี

เพื่อเร่งรัดจับกลุ่มคนร้ายก่อเหตุขโมยเหรียญกระสาป
ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ซึ่งจัดทำขึ้นในพระราชพิธีเฉลิมฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพัน
โดยเหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติที่ถูกขโมยไปจากตู้เซฟโรงกระสาป

มีตำหนิ สามร้อยสิบแปด เหรียญจากที่ผลิต ห้าพัน เหรียญ
และรอส่งคืนแผนกหล่อเหรียญเพื่อทำลาย
แต่ได้หายไปจากตู้เซฟในโรงกระสาปห้าสิบเหรียญ
เหรียญละสามหมื่นบาทรวมมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
หลังการประชุมเสร็จสิ้นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เซฟขนาดใหญ่พบว่าไม่มีร่องรอยของการถูกงัดแงะ
และก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไปแล้วมากกว่า ยี่สิบ คน
โดยเฉพาะสามคนที่ถือกุญแจตู้เซฟนิรภัยซึ่งทุกคนต่างปฏิเสธไม่รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่พอจะทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วและคาดว่าจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้ครับ